พอสงกรานเสร็จแล้วข่าวกีฬาแน่นอน
พุ่งเป้าไปที่เรื่องของโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทย
วันนี้เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันนะครับ
มีคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
เพื่อจะมาสัมภาษณ์งานใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
เพื่อจะสมัครเป็นหนึ่งในตัวเลือก

ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทางสมาคมสนใจ
แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยจากสมาคมชัดเจน

เพราะโซล่าล่าสุดเนี่ยเขาลาออกจาก
การเป็นผู้จัดการทีมเบอร์บิงแฮม
หลังจากที่เปิดบ้านแพ้เบอร์ตันอัลเบียนไปศูนย์ต่อสองในศึกแชมเป็นชิป

แล้วก็รับผิดชอบกับผลงานที่เขาคุมทีมชนะแค่สองนัดจากยี่สิบสี่เกม

ตอนนี้พาทีมรั้งอันดับยี่สิบของตาราง
ห่างจากโซนตกชั้นสามแต้มผลงานเหลืออีกสามนัด
ผมถามหน่อยผลงานแบบนี้ดีไหม สามเอ่อ

คือชนะชนะสองนัดจากยี่สิบสี่เกมเนี่ย
แต่ต้องดูตอนเขามาสัมภาษณ์เป็นยังไง
คือผลงานตอนนั้นมันก็ต่างกับการคุมทีมชาติ
ผมเข้าใจแต่ว่าถ้าจะมาคุมทีมชาติผลงานในลีกมันก็ต้องประสบความสำเร็จก่อน
แต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันอยู่ที่การพูดคุย

ที่เข้ามาวางระบบ

แล้วก็มีโอกาสว่างงานก็มีโอกาสจะผัวพันกับทีมไทยได้หมดแหละ
เขียนข่าวเป็นสีสันไปด้วยแต่ก็มีมูลความจริงน่าจะมีอยู่บ้าง
เพราะว่าเอเย่นเขาก็ต้องส่งโปรไฟล์เข้ามา

ก็ยังมีอีกหลายคนที่บอกว่าสองวันนี้ สิบแปด สิบเก้า เมษายน
จะมีโอกาสมาพูดคุยกับสมาคมล่าสุด
ที่ตามข่าวเช็คมามีสามคนแล้วก็มีเอเย่นเป็นตัวแทนหนึ่งคน
จะเข้ามาพูดคุยแต่วันนี้เดินทางมาถึงตอนเจ็ดโมงเช้า
ชั่วโมงกว่าตอนนี้คงนอนอยู่ก็คือ
มิโดลานลาเยวัชนะครับโค้ชชาวเซอร์เบียที่เห็นบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยมีข่าวมาว่าอาจจะสมาคมอาจจะเบนเป้า
สนใจเขาแล้วไปคุยกับโค้ชที่อังกฤษแทน
ทางนายกจะเดินทางไปแต่ผมมั่นใจลึกว่า
ถ้าลายวัชมาแล้วมีโอกาสพูดคุยวันนี้
คือเรื่องของเงินเดือนเนี่ยเขายินดีจะรับเงินเดือน
เท่ากับที่พี่ซิโก้รับอยู่นะซึ่งเป็นคนที่เคยทำงาน
พากาน่าไปบอลโลกเข้าถึงรอบแปดทีม
คือด้วยโปรไฟล์ประวัติไม่ธรรมดา

เห็นมาตลอดก็มีแต่คนต่างประเทศ

ก็จริงมีการเรียกทางพี่โชคโชคดีพรมรัฐมามา
อาจจะมาเป็นผู้ช่วยนะครับแต่ว่าคนนั้นก็ติดงานสโมสรอยู่
ส่วนคนอื่นเนี่ยผมไม่อยากรับงานหินในช่วงนี้
ว่าพี่ซิโก้เนี่ยแบกรับความกดดันไปแล้วเราก็เห็นนะครับ
อาจจะมีกระแสถาโถมเข้ามาแต่อาชีพโค้ชเนี่ยผมเชื่อว่า
มันมันก็ทำดีมันต้องใช้คำว่าเสมอตัวด้วยซ้ำไปนะครับผลงานดีบางคนก็ไม่ค่อยเห็นเห็นคุณค่านี่เราก็เห็นใจพอผลงานแย่ก็โดนซ้ำเติมอีกมันเป็นอาชีพมัน
เป็นสัจธรรมของอาชีพโค้ชซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาก็เข้าใจ เพราะว่าอย่างคนที่เขามาคุยเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้วัดผลงานเขาแค่ สาม เกมก่อนได้ ถ้าเกิดไม่พอใจก็ค่อยพูดคุยกันใหม่ อ่าฮะ